ดูเรื่องราวของคดีแม่ปุ๊กกันหน่อย
แม่ปุ๊กเขาตอนนี้เป็นผู้ต้องหาเรื่องของการวางยาลูก
ให้น่าสงสารโพสต์ภาพลงโซเชียลรับเงินบริจาคมาขายของออนไลน์

สุดท้ายยอมรับเรื่องของข้อหาช่อกงประชาชนนะครับ

คดีนี้ครับตำรวจกองปราบรามเนี่ยนะฮะมีการนำหมายสาร
ไปจับกลุ่มนางสาวนิถาวงวานหรือว่าแม่ปุ๊ก
อายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นผู้ต้องหาของ มีตามหมายจับศาลอาญา
ในข้อหารรับไว้ซึ่งเด็กโดยมีความมุ่งหมาย
เพื่อเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย
ช่อกงโดยการแสดงตนเป็นคนอื่นและช่อกงประชาชน
ข้อหาเขาเยอะมาก เต็มไปหมดเลยครับ
ในส่วนของการสอบปากคำผู้ต้องหาเองก็รับสารภาพ
เรื่องของข้อหาช่อกงประชาชนจริง
เพราะไม่ได้มีการส่งสินค้าให้กับผู้เสียหาย
แต่ยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้เด็กเสียชีวิต

ขณะนี้เนี่ยตัวของผู้ต้องหาเองถูกฝากขังอยู่ที่เรือนจำนะครับ
ขณะที่กลุ่มผู้หญิงที่เคยให้การช่วยเหลือได้สืบหาข้อมูล
หาแม่ที่แท้จริงของเด็กหญิงที่เสียชีวิต
ทราบว่าน่าจะอยู่ที่จังหวัดหนึ่งในภาคกลาง
เนื่องจากว่าหลักฐานทางบัญชีมีการโอนเงินของแม่ปุ๊กตั้งแต่
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะโอนเงินไปให้ก่อนจะรับเด็กเนี่ยไปอุปการะ
ก็จะมีการโอนเงินที่ขายสินค้าออนไลน์เข้าบัญชีของนางสาวเอ็มอัชชา
จึงมีการตั้งข้อสังเกตว่านางสาวเอมอัชชารู้เห็นเป็นใจด้วยหรือไม่
ทีมข่าวก็ทราบว่านางสาวเอมอัชชาเนี่ยจริงแล้วคาดการณ์นะฮะน่าจะเป็นแม่แท้ๆของเด็กที่ แม่ปุ๊กเนี่ยเอามาเลี้ยงนะฮะแล้วก็เสียชีวิตนะ
สุดท้ายก็มีการแจ้งความเอาผิดกันกับแม่ปุ๊กไปแล้วด้วย
ด้านพ่อของแม่ปุ๊กเองชี้แจงกับนักข่าว
บอกว่าอาการป่วยของหลานสองคนเนี่ยน่าจะไม่เหมือนกันตามที่เป็นข่าวในตอนแรก
หลานสาวคนที่เสียชีวิตมีอาการแพ้อาหาร
ก็คือแพ้นมแป้งสาลีไข่ถั่วเหลือง แพ้ฝุ่นแพ้แดดแพ้เหงื่ออะไรก็จะขึ้นเป็นผื่นแล้วก็เหนื่อยหอบง่าย
ขณะที่หลานชายเนี่ยไม่เคยป่วยอะไรเลย
แต่เหตุที่หลานชายต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเพราะว่าหมอที่รักษาหลานสาวเรื่องภูมิแพ้เนี่ยให้ไปตรวจว่าหลานชายเนี่ยมีอาการเดียวกันหรือเปล่า
เนื่องจากว่าหลานชายได้กินปลาหมึกเข้าไปช่วงก่อนปีใหม่แล้วก็มีผื่นขึ้นเหมือนกัน
ก็เลยเข้าใจว่าน่าจะแพ้อาหารทะเล
หมอเองก็นัดไปหาตั้งแต่ช่วงต้นปีนะฮะแต่ก็ไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยหนักอะไร
จากนั้นเองก็ไม่ได้มีการเข้าโรงพยาบาลอีกเลย

ส่วนข่าวที่บอกว่าเดี๋ยวแม่ปุ๊กจะมีการรับเด็กมาเลี้ยงอีกสองคน
ยืนยันว่าพ่อเองเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ
ตัวเขาเองก็เป็นเสาหลักของครอบครัวปุ๊กเองก็ไม่เคยโอนเงินมาให้เลย
ก็มีเพียงบ้านเล็กน้อยเท่านั้นเรื่องของค่าบ้านต่างนะครับ

สิบล้านจริงคงไม่ต้องมาอยู่บ้านแบบนี้หรอกนะฮะ
ตอนนี้ยังหาเงินสามแสนไปประกันตัวลูกไม่ได้เลย

ความคืบหน้าของคดีต้องติดตามกันต่อนะครับ